ก็ยังไม่ทราบเหตุผลนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องให้เจ้าตัวก็ได้ให้เหตุผลด้วยตัวเขาเองจะดีที่สุด

เดี๋ยวมันจะไม่ตรง นะครับ

คุณกรณ์เขาได้ให้เหตุผลว่าสาเหตุคืออะไร

ลดบทบาทลงหรือว่าไม่ได้ถูกใช้งานตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาตรงนี้
ตรงนี้จริง ๆ ความสัมพันธ์ของคุณจุรินทร์กับคุณกรณ์เป็นยังไงคะ
ความสัมพันธ์ผมกับคุณกรณ์เนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ
แล้วก็เรื่องบทบาทการทำหน้าที่ คุณกรณ์เขาก็เป็นผู้แทนราษฎรอยู่
เพราะฉะนั้นก็มีบทบาทในการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรอยู่
แล้วในเรื่องของ การทำงานของ ทีมเศรษฐกิจ
ความจริง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของพรรค
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเรามีคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะ
แล้วก็เข้ามาช่วยเสริมทีมทางเศรษฐกิจหลายคน
ยกตัวอย่างเช่นคุณปริญ พานิชภักดิ์
ท่านก็เข้ามาทำหน้าที่ในฐานะ รองหัวหน้าพรรค

ทำงาน ในทีมเศรษฐกิจทันสมัย เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป แล้วก็ภาวะทางเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไป เงื่อนไขทางเศรษฐกิจกลไกรูปแบบต่างๆมันก็เปลี่ยนไป ก็มีความจำเป็นต้องได้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมทีมในพรรคมากขึ้น แล้วก็นอกจากคุณปริญก็มีอีกหลายสิบคนครับ
เข้ามามากขึ้นแต่ว่าการเดิน ออกเดินเข้าเนี่ยมันก็มีมาเป็นภาวะที่เกิดขึ้นมาโดยลำดับทุกสมัยอยู่แล้ว

ใหม่เดินเข้ามา หมื่นสี่พัน คน แล้วก็มีคนที่ลาออกจากสมาชิกไป เจ็ดแปดร้อย คน
มันก็เป็นตัวเลขที่จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็มีมา ทุกยุคแล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็เช่นเดียวกัน